สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ เอาละ วันจันทร์อย่างนี้กลับมาเจอกัน ถูกต้อง

บอกไปอบรมไกด์เถื่อนกันสักนิดนึง ก็ยัง มีสิทธิ์อะไรอบรมเธอ

เขาบอกอย่างนี้เจ้าหน้าที่นะฮะร่วมกำลัง
หลายหน่วยงานบุกจับอบรมไกด์เถื่อน

ของวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน

พลตรวจตรีสุรเชษฐ์หักพานนะฮะ

ปฏิบัติการพิเศษพร้อมด้วยทหารแล้วก็กรมการท่องเที่ยวเนี่ยนะฮะ

ใช่ใช่ใกล้พอดแคสต์ใช่ป่ะ
เขาบอกอย่างนี้นะฮะเขาบอกว่า
ได้มีการร้องเรียนจัดอบรมไกด์เถื่อน
พบผู้เข้าร่วมอบรมเนี่ยหนึ่งร้อยสี่ สิบเจ็ดคนนี่นะฮะ โอ้โอ้โห เฮ้ยโอ้โฮ

ชาวต่างชาติมี แปดสิบเอ็ด คน มีชาวจีน หกสิบสอง คน ไต้หวัน แปด คน
เกาหลีใต้ หก คน เมียนมาร์ สี่ คน มาเลเซีย หนึ่ง คน
ทางตำรวจเขาบอกว่าการอบรมใช้เวลาในสองวัน
ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองนะครับเกี่ยวกับการขายสินค้าประเภทเจลล้างหน้ากาแฟ

เป็นสินค้าตัวอย่างที่จะนำไปขายกับนักท่องเที่ยวชาวจีน

ตรวจสอบพาสปอร์ตส่วนใหญ่ผู้เข้าอบรมเป็นคนต่างด้าว
ถือพาสปอร์ตจริงวีซ่านักท่องเที่ยวนะฮะ
แต่ไม่สามารถเข้ามาประกอบอาชีพมะคุเทศได้
ทั้งนี้นะครับผู้เข้าอบรมเนี่ยจะจ่ายเงินคนละ สองพัน บาท
แล้วก็ถูกเก็บโทรศัพท์มือถือไม่ให้บันทึกภาพด้วย
นั่นไงนะฮะทีนี้นะฮะจากการยึดเอกสารแล้ว
ก็บอกว่าหากพบว่าเข้าข่ายกระทำความผิด
กฎหมายมาตราใดจะไม่มีการละเว้นโดยเด็ดขาด
นอกจากนี้ในส่วนของสินค้าภายในงาน

พบว่าสินค้าไม่มีใบอนุญาตจากออย.
แล้วก็ไม่มีที่อยู่แหล่งผลิตที่ชัดเจนนี่ก็ไม่มี
จะยึดไปตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งว่าอย่างนั้นนะครับนอกจากนี้นะจากการ
วจสอบเอกสารยังพบว่าข้อมูลบางส่วนเนี่ยมีการแอบอ้างถึงสถาบันด้วย เออเนี่ยนะเห็นไหมฮะ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด คนเขาว่าอย่างนั้น คน อ๋อเหรอ ส่วนใหญ่เป็นคนต่าง อย่างที่เขาบอก
ในช่วงที่ปีที่ผ่านมาสิ่งหนึ่งที่ขายดีที่สุด
ที่ทัวร์ไทยจะต้องซื้อไอ้ทัวร์เวลาต่างชาติมาจะต้องซื้อเยอะที่สุด
หมอนยางพาราทำเท่าไหร่ก็ไม่พอขาย
ชดาเพราะเขาบอกว่าเป็นย่านแถวห้วยขวาง
คนจีนจะมาเยอะเพราะเขามาลง
เขาชอบไหมเถอะเขาอาบน้ำนะเธอเนาะ

เขามา shower กันหน่อย ตรงนั้นปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นบริเวณนั้น ร้อนไง
เขาจะมีแต่ขายหมอนยางพาราตลอดทั้งซอยเลยเธอ
แล้วฉันก็ถามเคยถามว่าทำไมขายหมอนยางพาราเยอะจังเลย

เขาบอกทำไมนับวันมดดำดูแมนกว่าคุณหนุ่มอีก
คุณหนุ่มเป็นแบบหวานกว่า ไม่ได้ไม่ได้

ก็มันต้องขับผ่านบ้านฉันอยู่แถวนั้นไงเธอเวลาไปทำงานช่องเก้า

ขับผ่านยังไงก็จะเห็นวีคลับยุ่นอยู่แถวอะไรนะ

ขนาดถ้าสมมุติกัญชัยเสียงไม่ค่อยมีอย่างนี้เสียง
ฉันอย่าทำรายการเลยดีกว่า ต้องติดตามชมนะมูไนท์เราไปถ่ายมาเนี่ย บ้านผีพี่ไปกัน
ไม่ใช่เป็นบ้านผีเป็นสถาน เป็นสถานปฏิบัติธรรมล้าง
รูปปั้นที่เขาปั้นขึ้นมานะอาจารย์ส้วนเนี่ยนะฮะเขาบอกข้างในเนี่ยใส่กระดูกผีไตโหงเก็บไว้

เดี๋ยวรอดูรอดูอีกหนึ่งข่าวหน้าหนึ่งไทยรัฐวันนี้เลยนะคะ

ไฟไหม้เรือนไทยครูดับกลับเข้าไปช่วยน้องหมาเจ็ดตัวสำลักควันตายสุดอัน

ใช่คือจริงอาจารย์คนนี้เขาออกมาแล้ว
เรื่องเกิดขึ้นนะคะที่อยู่ ไม่ใกล้ไม่ไกลนี้เอง

ก็ไปพบกับหญิงสูงวัยถูกไฟครอกร่างย่างสดทราบ
ชื่อคือนางสาวฟองสวาสวงพันธ์นะคะอายุเจ็ดสิบเจ็ดปีค่ะ
หรือว่าครูฟองจันทร์เจ้าของบ้าน
นอกจากนี้เข้าไปปุ๊บก็ยังพบซากสุนัข

ก็สร้างความสะเทือนใจให้กับผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์มาก

นายสุเทพสาหร่ายผู้ใหญ่บ้านเนี่ยก็เล่าให้ตำรวจฟังค่ะว่า
เรือนไทยทั้งสองหลังนี้มีนางสาวฟองสวาส
หรือว่าครูฟองจันทร์ข้าราชการบำนาน
อดีตอาจารย์มหาวิทยาลัยราชพัฒน์เพชรบุรี

อาศัยอยู่เพียงลำพังกับสุนัขเจ็ดตัวด้วยกันนะคะ
ช่วงเกิดเหตุก็ครูฟองจันทร์ก็วิ่งมาหาที่บ้าน
สภาพนุ่งผ้าถุงกระโจมอกมาเลย

ไฟไหม้บ้านจึงรีบโทรไปแจ้งดับเพลิง
พร้อมไปตามชาวบ้านนำถังดับเพลิงมาช่วยกันนะคะ

ใช่เป็นบ้านไม้เก่านะคะสองหลังติดกัน
เนื่องจากว่าเขาก็บอกว่าคาดว่าน่าจะวิ่งไปขอความช่วยเหลือแล้ว

เพื่อที่จะไปช่วยสุนัขทั้งเจ็ดตัว
แต่ว่าอาจจะสำลักแล้วก็หมดสติแล้วก็เสียชีวิตไป

สุนัขก็ไม่ได้ด้วยหมดเลยทั้งหมดเลยเจ็ดตัวเลย

แต่ถ้าสมมุติใครเห็นจากภาพข่าวจากของไทยรัฐมา

พี่เข้าบ้านเขาไม่ได้สิ
กระเทยไปหมาวิ่งมากัดไงตั๊กทะแหลดไงเธอ
แต่ตอนนี้ก็เป็นตกกระป๋องอยู่

ต้องไปซื้อบ้านให้หมาอยู่หนึ่งหลัง
ไม่ใช่ยัง แต่ก็คือให้ห้องเขาอยู่ห้องนึงอะไรอย่างเงี้ย ตายแล้วไฮโซ

เมื่อกี้เขาส่งมานะชอบคุณพระดำมากคุณพระดำดูเป็นงานเป็นการ

ใช่ผมอยากให้เขียนมาใหม่
เขียนว่าอะไรอะ ไม่รู้เขียนผิดหรือเปล่า

เอาต้นตานหน่อยไหม ที่จังหวัดอ่างทองอำเภอโพทองเนี่ยฮะได้มีต้นตาลประหลาด ต้นตาลเกี่ยวอะไร

สามยอด คุณตื่นตกใจเพื่อ เป็นสามแฉกอย่างนั้น ไม่เคยเห็นมดดำ
เพราะต้นตาลส่วนใหญ่มันมียอดเดียวถูกต้องไหมฮะ
ข้างดิมีต้นเดียวยอดเดียวถูกต้อง อันนี้ดูดิ
ยอดในต้นเดียวกันซื้อต้นตายอายุกว่าหนึ่งร้อยปีฮะซึ่งสร้างความฮือฮาให้กับชาวบ้านในพื้นที่
คือทางด้านผู้ใหญ่บ้านอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้าเนี่ยเขาบอกว่าเห็นต้นตานดังกล่าวเนี่ยมาตั้งแต่เด็กแล้ว
โดยตอนนั้นเนี่ยเคยไม่ใช่แค่สามด้วยนะ
เคยมีมากสูงสุดถึงเจ็ด
ยอด แยกมาเป็นเจ็ดคือหมายถึงในต้นนี้เหรอ

ในช่วงใกล้วันหวยออกพบว่าต้นนี้ก็จะขาวโพนเลยคุณ

ก็ใช่ไง ไปหากัน
มาเนี่ยฉะเชิงเซาเนี่ยนะพนมสารคาม

ขาวมากฉันก็นึกว่าเขาเอาทาสีขาวทำอะไรเธอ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

เขาบอกว่าคนย้ายรูปปั้นรูปปั้นที่
ที่เราไปกัน อันที่พี่เล่าเนี่ยอยู่ฉะเชิงเซา

เอาอย่างนี้สรุปแล้วเนี่ยเมื่อก่อนเจ็ดยอด

ใกล้วันหวยออกทีไรคนพากันไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาบกันเต็มเหนียวมาก
โดยลูกเจ้าของที่นาเนี่ยเขาบอกต้นตาลสามยอดเนี่ย
มันขึ้นตรงานเคยถูกรางวัลสลากกินแบ่งมาแล้ว

เจ้าของที่เขาบอกเขารวยมาจากสลากกินแบ่ง

ลูกสาวเจ้าของที่นาเนี่ยชื่อนางกุลนวลสนอง
เขาบอกเห็นต้นตานสามยอดนี้มาตั้งแต่เด็กแล้ว
ซึ่งแม่ตัวเองเนี่ยห่วงมาก
โดยส่วนตัวเนี่ยถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลมาแล้วหลายครั้ง
และล่าสุดที่ผ่านมามีคนบอกว่าเดินทางมาจากจังหวัดเชียงใหม่

จะขอซื้อในราคา สามหมื่น บาท
แต่แล้วก็เงียบหายไปจะขอซื้อต้นนี้
แม่ตนเองก็บอกว่าหากมีคนมาซื้อแล้วก็ให้ราคางาม

ใช่คือเป็นเรื่องของจอมขมังเวทคนหนึ่งเนี่ยนะฮะ
โดนยิงเสียชีวิตคุณดำลองเล่า
คือครอบครัวเนี่ยเขาลงขันคุณ
เขาลงขันเนี่ยทั้งหมดเป็นเงินสามล้านบาท

คือในอดีตเมื่อสิบปีก่อนเนี่ยคุณพ่อเขาเนี่ยเสียชีวิต
ทีนี้เสียชีวิตไปเนี่ยถามว่าเพราะอะไร

ใครเป็นคนทำคุณสัยใส่พ่อเขาตาย

ตำรวจพบศพเนี่ยที่อำเภออมก๋อย

เป็นจอมขมังเวชชาวกะเหลี่ยงคุณ

เป็นศพของนายแสงมณีอายุหกสิบเอ็ดปี

จอมขมังเวศชื่อดังอำเภอออมก๋อย

เอาเล่าต่อเร็วเดี๋ยวไม่รู้เรื่องอะ

ซึ่งเป็นลูกจ้างหน่วยพิทักษ์ป่ายางแก้วนะฮะ

มีบาดแผลถูกยิงด้วยปืนลูกซองที่บริเวณลำตัว
หลังสะโพกและที่สำคัญ
รูทวารต้องเอาปืนเนี่ยยิงเข้าไปที่รู
ทวารเธอ ฮะ ทำไมต้องยิงไปทางนั้นน่ะ เพราะอันอื่นเขาลงโคงกระพันไหมครับฟันแทงไม่เข้า จุดที่อ่อนที่สุด อ๋อเหรอ ก็มีแค่ ก็คือสรุปสรุปแล้วง่ายๆก็คือว่าจอมขมังเวทคนนี้นะฮะ
คนในครอบครัวของของของคุณผู้ชายที่เสียไปสิบ สิบกว่าปี ก่อนอะ เขา อืม อืมอืม

รู้สึกว่าเหมือนโดนของอีกแล้วเหมือนโดนของอีกแล้วแล้วก็ทา

ก็เลยพยายามไปตามหาให้ใครมาช่วยปรากฏไปเจอจอมขมังเวทคนนี้บอกว่าฉันช่วยได้แต่เอาให้ฉันแสนหนึ่ง

คนนี้แหละเป็นคนทำพ่อเขาตายเมื่อสิบ เมื่อสิบปีที่แล้วนะคุณสภาพศพเนี่ยโดนกระสุนทั้งหมดสิบห้า
รถจักรยานยนต์ก็สอบตอบสอบสวนถามว่าเจอมือปืนไหมก็จับ

ให้การรับสารภาพว่าเป็นเครือญาติกันหมด

แค้นแล้วก็เก็บความแค้นไว้ในใจตลอด

เพราะว่าทำไมเนี่ยอย่างที่คุณหนุ่มบอกว่า
อยู่ดีเนี่ยก็แบบปวดท้องทุกวันอุจจาระไม่ออก
เหมือนโดนคุณสัยเหมือนบีดานายสมพรเนี่ยเอ่อ

เอามามาหมอผีบอกเอามาแสนนึงก่อน

คนที่ทำคุณสัยใส่บีดาในอดีต
สิบปีที่แล้ว คนนี้แน่เลย หามาเนี่ย จึงลงขันกันในหมู่ครอบครัวของเขาเนี่ย คนนี้

ล้านบาทแล้วก็ไปจ้างมือปืนจากจังหวัดอุดรธานีคุณ
จากอุดรธานีมาลงมือสังหารครั้งนี้
โดยตามความเชื่อของโบราณเนี่ยคนที่เล่นของขังเนี่ย
หากจะให้ของเสื่อมเนี่ยต้องยิงที่ก้น
เป็นอันเดียวที่ลงของ ต้องยิงที่ก้น
ของที่ทำเข้าคนอื่นก็จะหายไป
จึงมีการดักยิงนายแสมณีก่อนที่จะเข้าไปทำงาน
คือนายแสงมินเขาทำงานหน่วยพิทักษ์ป่าอยู่แล้ว
ก็ไปดักเขาไปดักยิงเขานะครับ
จนในที่สุดเนี่ยก็ยิงก้นยิงตัวจนเสียชีวิต

โดยยังยังไม่มีการจ่ายเงินทั้งสิ้น

จอมขมังเวทคนนี้ไปทำของใส่คนในบ้านเขาอีกแล้ว

คนแล้วไงเขาก็เลยจ้างคนไปยิง

ทำใส่คนหนึ่งในครอบครัวแล้วสมมุติคนนั้นเสียชีวิต

ไม่มีไม่ก็คือมันก็จะจบที่คนนั้นแล้วมันก็จะหมด

ไม่อีกไม่ถึงหนึ่งปีเธอจะเป็นตุ๊ดแล้วเนี่ย ทำไมอะ ไม่ต้องไปไม่ต้องไปจ้างใคร
จริงจ้างมดดำก็ได้ ทำไม

ฉันไปทำอาชีพผัวไม่เป็น ไอ้บ้า เอ้า เอ้าช่วง

ช่วงหน้าช่วงนี้งูเห่าเยอะเหลือเกิน

งูเห่าเลื้อยเข้าบ้านไม่พอ

พระเจ้าช่วยกล้วยทอดจะเป็นยังไงเดี๋ยวกลับมากันฮะ

วันนี้หลายคนติดตามกันสำหรับเบนท์เลสซิ่ง

จะทำเทปพิเศษหนึ่งเทป
เนื่องจากว่าเราจำได้ว่าหมอลักษณ์
แต่ทอล์กทะลุดาวยังไม่จบ ทอล์กทะลุดาวมันจบซีซั่นไปแล้วถูกต้องไหมฮะ แพทเนี่ย อ่า
เราดูไว้ตั้งแต่ประมาณเดือนอะไรวะแองจี้

ข่าวคู่จิ้นกับโตโน่อะ แพทย์หมอลักษณ์ดูไว้ปรากฏว่า ก็ไม่เคยได้มีโอกาสเจอหมอลักษณ์จนเป็นข่าวเป็นข่าว เป็นปีแล้ว
สะดุ้งคือใช่ใช่ใช่หมดเลยอย่างเงี้ยอ๋อ ก็สะดุ้งสะดุ้งสะ

แล้วก็มีคำถามหนึ่งเดี๋ยวฉันก็ต้องโดนด่าอีก
ฉันถามว่าอ้าวเนี่ยทำไมลูกเกิดมามีแต่แบบว่าปัญหาอย่างนี้

แต่คุณสามารถเช็คดวงไปพร้อมกับอาจารย์ลักษณ์ได้เลยนะ
เพราะว่าราศีลักษณะเนี่ยสามคนเนี่ยเท่ากับหกราศีเข้าไปแล้ว
เพราะฉะนั้นคนหกราศีสามารถร่วมเช็คดวงไป
ขอเริ่มกับสล็อตใหม่ของไทยรัฐทีวีเลย
วันที่เท่าไหร่แองจี้ สอง สองพฤษภาค่ะ
พฤษภาคมพฤษภาคมไทยรัฐทีวีเราจะมีสล็อตใหม่ทั้งหมด
ในช่วงพามไทม์เราติดตามกันฮะ
แล้วเบนล่ะเบนเมื่อไหร่ เบนเลสซิ่งเธอ วันนี้เขาไปทำ
วันนี้ไปสารอาญาครับนายอัครกิจวรโรธเจริญเดช
หรือเบนเลสซิ่งเนี่ยสามสิบปีสามีของแพทย์นับประพา
ผู้ต้องหาขอใช้ว่าผู้ต้องหาแล้วกันนะ
สมคบฟอกเงินกับเครือข่ายนักค้ายาเสพติดของนายไซสนะ

นักค้ายาชาวราวเดินทางไปสารอาญา
พร้อมกับนายสิทธิโชคตรีเนธนะฮะทนายความ

เงื่อนไขการปล่อยตัวชั่วคราว

อยู่ในช่วงเวลาฝากขังครั้งที่ห้า

หลังจากนั้นเบนเลสซิ่งเขาก็เปิดใจ
กับสื่อมวลชนเหมือนกันว่าไม่ได้หนักใจเรื่องคดีที่ตรง
คือสิ้นเดือนนี้จะมีการส่งสำนวนอายการไปนะฮะ
ยืนยันทรัพย์ทั้งหมดที่ทุกคนที่ทุกคนคิดกันอยู่วันนี้

ณวันนี้เขาก็พร้อมแล้วที่จะเอาหลักฐานมาแสดง
ทางด้านทนายความเขาบอกว่าสารนัดรายงานตัวอีกครั้งเนี่ย
วันที่ ห้า พฤษภาคมฮะเวลา แปดโมงครึ่ง

ที่เริ่มต้นตั้งแต่ ยี่สิบสี่ เมษายน
ไปถึงวันที่ห้าพฤษภาคม
เบนเลสซิ่งเนี่ยถูกฝากขังครั้งแรกตั้งแต่วันที่ หก มีนาคมที่ผ่านมานะครับ

อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวมีตีราคาประกันเนี่ยห้าแสนบาท
พร้อมที่สำคัญคือตอนนี้เบ้นไม่สามารถเดินทาง

แต่ถ้าสมมุติจากการออกนอกประเทศแต่ละครั้งเนี่ย
เดี๋ยวนะพี่สองคนใส่แหวนอะไรกันอะ นี่ฮะ

ไม่ได้มาจากสถาบันเดียวกันไม่ใช่ใช่ไหม

อ๋อของพี่ มดดำก็ มีเหมือนกัน หลวงปู่ หง อ๋อ อะ นี่หลวงปู่หงเออ นะฮะ หลวง ปู่หงอืมนะฮะ

นะครับแต่ว่าเมื่อกี้นี้นะครับที่คุณดำพูดไว้ยังค้างอีกนิดนึง
คือ ติดตามไทยรัฐให้ดีๆนะฮะมูไนท์เนี่ยนะครับ
เพราะว่าหมอลักษณ์บอกเลยว่าดวงของคุณแพทย์กับคุณเบ้นเนี่ย
จะเป็นอย่างนี้อีกสองปี เอ อีกสองปีแกไม่ใช่จะดีขึ้นนะ เมย์

เหนื่อย แล้วก็อีกสองปีครึ่งคนที่เกิด
คนที่เกิดลักษณะราศีธนู

เธอป่ะ ไม่ไม่ไม่ไม่ไม่มี ไม่ต้องบอกให้ไปดูเอง
สองปีครึ่ง มีสามราศีอะต้องไปตามดูเอง เดี๋ยวนะก็คือ
เดือนต้นเดือนพฤษภา จริง
ดูดวงกับหมอลักษณ์คือแบบไม่อยากให้แกมานั่งทักเลยอะ
แกทักทีไรแบบ สะดุ้งทุกครั้ง

เขาไม่ได้ทักคุณเรื่องนี้ก็ดีเท่าไหร่แล้ว ทักเรื่องอะไร
งูเห่าเลื้อยเข้าบ้าน ฉันชอบมากเธองู

ดอกไม้ หรือว่าเลี้ยงงูนี่เองเอาสรพิษยุเยอะเต็มตัวเลย ยังไงยังไง มาก เอามาเรื่อง
ประตูบ้านเอาไว้นะครับเพื่อระบายความร้อน
ปรากฏเจองูเห่าเนี่ยคุณผู้ชมเลื้อยเข้ามาในบ้าน
แต่ว่าเธอเนี่ยไม่ได้เป็นอะไรมากนะเพราะเธอเห็น เอ๊ะงูอะไรเนี่ยเธอก็เลยไล่ ค่ะ
ปรากฏพอไล่เสร็จปุ๊บงูเนี่ยมันไม่กัดมันพ่นเป็นพิษเนี่ยเข้าตา
อุ้ยแล้วเป็นไงบ้าง เออพ่นพิษเนี่ยเข้าตา
แต่ว่าโชคดีที่แบบว่าอาจจะเข้า ไม่ได้มากอะตาก็เลยเคืองๆเท่านั้น นิดเดียว
บอดไหมเธอ ไม่บอดไม่บอดหลังจากนั้นก็เลยมีโทรตามอาสาสมัครเนี่ยนะครับให้มาช่วย
เขาก็เลยไปช่วยกันนะครับก็ปรากฏว่างูเนี่ยนะมันเลื้อยเข้าไปนอนอยู่ในห้องนอน
โอ้โหเข้าห้องนอน กันเลย ปรากฏไปจับออกมาเนี่ยเป็นงูเห่านะตัวยาวเมตรกว่า
ถ้ามันเข้าเต็มอาจจะบอดได้นะถ้าไปโดนตาดำอย่างนี้
แต่มันกัดไม่ใช่เหรองูเห่าอะ
ก็กัดไงแต่อันนี้คือเขาไล่ไงเขาไล่แบบเหมือนกับอยู่ไกลไล่มันก็พ่นแป๊ด
ออกไปอย่างเงี้ย งงมากนะงู
จริงก็เลยไม่รู้ว่าเวลาไล่มันต้องทำยังไงเนอะ

หนูมันอาจจะตกใจเพราะมันเอาไม้หรืออะไรไปแห่มันแล้วเนอะ
แต่ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็ไปจับงูดังกล่าวเรียบร้อยนะฮะ
แล้วก็จะเอาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
แต่งูโผล่จากชักโคกกลับมาอีกแล้วนะเธอ
โอ้ตายแล้ว
ตอนนี้เวลาคนเข้าห้องน้ำทีนึงก็กังวลกันมากมาย

ค่ะพี่ ช่วงนี้ฝนมา

แล้ววิธีเขาทำยังไงรู้ไหม เอาปลาไหลใส่เข้าไปในท้องอะ ทำไงคะ ตาย กินยา
อย่าถ่าย อย่าทำไม่รู้ ก็ไม่รู้เขาเอาปลาไหลเขาเชื่อว่าแบบ ไม่เอาเข้าไปทำไม คุณหรือเปล่า พี่ เดี๋ยวก่อนแล้วมันไม่

ใส่เข้าไปเพื่อที่แบบว่าเขารู้สึกว่าปลาไหล

หรือว่ามันแพงเกินไปเลยใช้ปลาไหล่มันถูกกว่า
เขาบอกเป็นความเชื่อแต่จริงแล้ว
แบคทีเรียล้วนเลยนะคุณ น่ากลัวมาก
กว่าค่ะเอาอีกข่าวหนึ่งข่าวนี้เขาบอกว่า
ไทยโกยเงินถ่ายทำภาพยนตร์ต่างชาติไตรมาสแรกไป เก้าร้อย ล้านนะคะ ถูกต้อง
กรมการท่องเที่ยวก็เผยไตรมาสแรกในปี หก
นี่แหละดึงรายได้ต่างชาติเข้ามาถ่ายทำภาพยนตร์กว่า เก้าร้อย ล้านบาท
โกยยอดหนังถ่ายทำทั้งหมดสองร้อยสามสิบเก้า เรื่อง
ซึ่งจริงเขาตั้งเป้าหมายเอาไว้นะคะ
ว่าในปีนี้ก็จะได้ประมาณ สามพัน ถึง สี่พัน ล้านบาทภายในปีนี้

โดยภาพยนตร์ที่เข้ามาถ่ายทำทั้งหมด สองร้อยสามสิบเก้า เรื่อง

สหรัฐก็สร้างรายได้ไปสูงสุดเลย หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ล้านบาทค่ะ

รองลงมาก็คืออังกฤษค่ะ หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านบาท
แล้วก็คิดว่าจำนวนคณะถ่ายทำ
แล้วก็รายได้จากการถ่ายทำภาพยนตร์ต่างประเทศในปีนี้
น่าจะมากกว่าปีที่ผ่านมาด้วย

เคยได้ยินไหมว่าเวลาเขาจะถ่ายโฆษณาอินเดีย

อืมเพราะว่าค่าแบบค่าโปรดักชั่นอาจจะถูกกว่า
แต่ดาราที่อินเดียนี่เขาทรีดเป็นเทพนะเธอ

แล้วเสร็จแล้วปุ๊บอยากจะลองใช้ช่างผมไทยอะ
รู้สึกจะมาถ่ายโฆษณาแชมพูอะ

ก็ต้องมีคนคุกเข่าเอาที่เขียบุหรี่อย่างนี้

ต้องคานเข้าไปแต่งหน้าเขานะเธอ

เขาบอกงูเห่าสามารถพ่นพิษได้จริง อ๋อเหรอ

เหรอ ตอนเออคืออินเดีย ตอนนั้น
แต่เข้าใจได้บางทีวิธีการทำงานของแต่ละประเทศ
ก็ไม่เหมือนกันไงแต่ไม่เป็นไรเข้ามาถ่ายในเมืองไทยเยอะๆ

น้อยคู่เท่าไหร่อะ หลายหมื่นนะ คู่ของเด็กน้อยก็สามหมื่น เป็นหมื่น สามหมื่นได้มั้ง น่าจะหมื่นกว่าบาท อ๋อนี่ก็มี
มีของคุณพ่อเขาแล้วก็มี สองคู่ไง ของพ่อของพ่อก็ สองหมื่นกว่าเนาะ พ่อของสอง ใช่ของพ่อคู่นี้ก็สองหมื่น

นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะก็ดีใจด้วย พี่หนุ่มก็มีนี่ คู่เดียวของคุณหนุ่มไหมฮะ นี่มีเงินเท่าไหร่
มือนกันหนูเคยเห็น เขาเห็นครั้งที่แล้วเขาใส่อยู่นะ เด็กมายูมี เออ อะ อืม
อีกหนึ่งข่าวฮะที่จริงข่าวของต่อไป

ยาย่าร่วมเฟรนกินข้าว

ณเดชน์ยาย่าห่างกันแล้วอะไรอย่างนี้
ล่าสุดงานนี้นะฮะเรียกว่าดีต่อใจเหล่า เอฟ ซี เอ็น วาย เลยล่ะ
ณเดชน์ยายาเมื่อสองครอบครัวณเดชน์คุกิมิยะ
คู่จิ้นฟินเฟอร์กับยายาอุรัสยาเนี่ย
มาร่วมวงร่วมโต๊ะอาหารกันอย่างแนบแน่นเหมือนคนในครอบครัวเดียวกันค่ะ
ถึงแม้ก่อนหน้านี้เขาบอกว่าข่าวข่าวข่าว

เขาบอกว่าแยกกันแล้วเหรอเธอ ใช่ก็เหมือนว่าแบบเหมือนฝ่ายชาย
ไม่ค่อยสนใจอะไรอย่างนี้ว่าแบบเหมือนไม่ค่อยมีภาพร่วมกัน
เหมือนต่างคนเอ๊ะเลิกกันหรือเปล่าหรือห่างกันหรือเปล่าอะไร
คือมันเป็นเรื่องเริ่มแต่ตอนที่ว่ามีคนบอกว่าน้องยายาเปิดตัว
ณเดชน์พี่เอออกมาพูดณเดชน์เข้าข้างพี่เอไม่เข้าข้างยายาอะไรอย่างนี้
ก็ดู งงแงงกันแต่จริงเขาก็ยืนยันแล้วเขายังไปมาหาสู่กันตลอด
เขาบอกมีหวานใจตัวเองบวกกันก่อนหน้านี้สองครอบครัวเนี่ย
อย่างที่บอกว่ามีคนไปสังเกตเนาะตั้งแต่ออกมาให้ข่าวปุ๊บ
ดูเหมือนไม่ค่อยสนิทสนมกันแล้วแต่งานนี้หลักฐานมัดตัวขนาดนี้ว่า
หนุ่มณเดชน์กับยายาเนี่ยยังมีความมุ้งมิ้งกันอยู่
ถึงแม้บางครั้งจะไม่ได้หวือหวาอะไรกันสักเท่าไหร่
แต่เชื่อว่าจะเป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนี่แฟนคลับเขาก็ happy กันมาก เขาก็ดีใจนะเดี๋ยว
สองครอบครัวนั่นคือแม่แม่แก้วแล้วก็แม่อีกคนนึงใช่ไหมแม่
แม่คนที่ใส่แว่นน่ะ ใช่ ใช่ไหมไม่แน่ใจเหมือนกัน
ปีเตอร์นะฮะตอนนี้ก็บอกว่าล่าสุดเนี่ยน่ารักนะครับ
มาให้กำลังใจคุณพลอยแล้วก็ลูกเดินแบบนะฮะ
ก็เรียกว่าเป็นการทำหน้าที่ของคุณพ่อด้วยนะครับ
ถึงแม้ความรักระหว่างคุณปีเตอร์นะฮะกับสาวพลอยเนี่ยจบลงไปแล้วทั้งคู่นะครับ
แต่ทั้งคู่เองก็ยังทำหน้าที่พ่อแม่ที่ดีกับลูกอยู่นะครับ
นั่นก็คือน้องแพนเตอร์กับน้องภูมานะครับ
ก็ดูเหมือนว่าปัญหาคาราคาซังของครอบครัวนี้เนี่ยจะจบลงด้วยดีแล้วด้วยนะครับ
เพราะช่วงหลังเนี่ยนะฮะหนุ่มปีเตอร์เองก็ได้ใช้เวลาอยู่กับน้องแพนเตอร์กับพูม่ามากขึ้นด้วยนะครับ
ล่าสุดนะฮะหนุ่มปีเตอร์เนี่ยได้โผล่ไปร่วมให้กำลังใจกับสาวพลอยนะฮะ
รวมถึงลูกชายน้องแพนเตอร์กับภูมาที่ไปเดินแบบในงานอีเวนต์งานหนึ่งนะครับ
แต่ทั้งคู่เนี่ยไม่สะดวกที่จะให้สัมภาษณ์ร่วมเฟรมเดียวกันว่าอย่างนั้นนะฮะ
ซึ่งปีเตอร์เนี่ยเปิดใจบอกว่าภรรยาเนี่ยชวนตนก็แบ่งเวลามาทันทีนะครับเพราะอยากให้กำลังใจลูก
ทำให้ความรู้สึกถึงความเป็นครอบครัวคืนกลับมานะฮะแต่การกลับมาเป็นสามีภรรยาเหมือนเดิมคงจะยาก
ตอนนี้นะเพียงแค่อยากทำทุกวันนี้เพื่อลูกทั้งสองคนเท่านั้นเองนะครับส่วนคุณพลอยก็บอกเหมือนกัน

สิ ทำไมคุณไม่ทำกับ ไปทะเล เดี๋ยวน้ำทะเลจืด
แม้คุณหนุ่มคะ

นี้ทั้งคู่ควงกันไปเที่ยวภูเก็ต

กลายเป็นน้ำเชื่อมไปแล้วคุณนี่คู่นี้

ใหม่รัชดาเหรอเธอ พี่ใหม่เขาซิกแพคสวยมากนะ เหรอเขาไม่ทำผมแล้วเธอก็

กำลังกาย อ๋อเหรอ เขาออกกำลังกายแล้วเขาทำผมด้วย หุ่นดีหุ่นดีพี่ใหม่อะ โอเค นางชอบเพลง Take That นะ
โอเคไปแล้วฮะวันนี้ไปกันก่อนสวัสดี